เขาว่าเป็นมวยเดือดโดยเฉพาะคู่เอก
เพราะว่าแลกกันทั้งหมัดทั้งเข่า
ไปฟังข้อมูลจากคุณเอกชุมพรค่ะ
แล้วก็ยังมีทัศนะของพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บีด้วยค่ะ
ห้ามพลาดศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้คู่เอกเสือใต้ปะทะสิงห์อีสาน
ยกวิทยามวยเข่าพันแกร่ง เจอวิษณุพรมวยบูดุดัน
เอาละครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนนะครับ
เริ่มกันที่มุมแดงหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นรายนี้
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร
น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลกรัมรอบอก สามสิบห้าจุดห้า นิ้ว
แล้วก็ช่วงแขนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม นิ้ว
ขณะที่มุมน้ำเงินวิศนุพรเพชรปตออายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร
น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม รอบอก สามสิบห้าจุดห้า
ช่วงแขน ยี่สิบเจ็ด นิ้วแหม่มวยคู่นี้
รูปร่างดูสัดส่วนแล้วจะเห็นความต่างนะครับว่า
ยกวิทยานี่สูงกว่าถึงเก้าเซนติเมตรครับ
เอาละครับมาดูที่ขวามือผมกันก่อนนะครับ
รายนี้พยักร้ายหน้าหยกครับรอเหลาเหลือเกินนะครับ

รายนี้ยกวิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
ก็เป็นมวยฝีมือเข่าอาชีพเข่าวงในนะครับ

ก็รายนี้เป็นมวยของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่น

แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายเจ้าตัวมาเก็บตัว
แล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัฐของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง หรือว่าหมู่บ้านสัมมากรนะครับ
ก็รายนี้นะครับสามฟอร์มหลังนี่
แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมเนี่ยโหสดเหลือเกินนะครับ
กลับมาภาคนี้ชนะมาห้าไฟล์ติดต่อกันแล้วครับ
วิศนุพรเพชรปตอก็อยู่ในสังกัดของเพชรปตอของหมวดยอดนะครับ
แต่ว่าไฟล์นี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยของเฮียตี
ทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่ย่านอินธรรมระนะครับ
ก็เจ้าตัวเองเป็นมวยฝีมือประเภทเตะต่อยรุนแรงนะครับ

ชอบใครนี่ไปฟังทัศนะกันครับ
หยกวิทยานะครับเป็นมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงครับ
มีฮึดตลอด ก็การผ่านเกรดมวยอะไรดีกว่า
วิษณุพรเป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรงครับมีลุ้นตลอด
แต่ก็มวยคู่นี้ครับเบียดไปแล้วผมว่าวงในหยกวิทยาจะดีกว่าครับ
วยคู่นี้นะครับมีดีคนละอย่างต้นๆนี่จับตาดูการเตะขาต่อยหมัดของวิษณุพรให้ดีนะครับ
อาจจะถึงนับถึงน็อกได้ขณะที่ช่วงปลายเป็นหนังชีวิตต้องดูเข่าวงใน
รัดตีเหนียวแน่นมากของหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
มวยคู่นี้หมัดแลกเข่าดุเดือดแน่นอนครับ
ห้ามพลาดนะครับจะชกไปคุยนำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ